คุณผู้ชมคะมาตามต่อกันเรื่องนี้หน่อยนะคะเรื่องของพระพี่เลี้ยงที่ใช้ด้ามตาลปัตรเนี่ย
ตีเนรนะคะอายุเพียงแค่เก้าขวบเท่านั้นจนเสียชีวิตเลย
ล่าสุดนะคะเมื่อรู้ตัวจับตัวได้แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็มีการร้องไห้
โอ้โหร้องห่มร้องไห้แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ถึงขั้นแค่จะอยากจะตีเณรให้ตายแต่แค่ต้องการสั่งสอนเท่านั้น
เหตุจากเรื่องที่คือตัวเขาสารภาพนะว่ามาจากการที่เนนเนี่ยท่องบทสวดมนต์ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะคะ โอ้โฮ
ทีนี้ค่ะล่าสุดคุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยสภ.เขาดินจังหวัดราชบุรีค่ะนำตัวนายอัตพลเพ็งเหล่า
อดีตพระพี่เลี้ยงตอนนี้เจ้าตัวก็สึกแล้วนะคะแล้วก็เป็นผู้ต้องหา
อย่างที่บอกใช้ด้ามตลปัดกระหน่ำฟาดสามเณรต้นน้ำอายุเก้าขวบเสียชีวิตคากุฏิ
ตำรวจมีการส่งตัวทางด้านของตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีแล้วค่ะ
โดยไม่มีการนำพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะอะไรเพราะกลัวค่ะ
กลัวว่านายอัธพลอาจจะถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมได้
ชาวบ้านอาจมีความโกรธแค้นต่อตัวผู้ต้องหานะคะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่งานศพของสามเณรต้นน้ำที่วัดเขาช่องพราน
ไปเจอกับทางด้านของนางสาวละลิตาพันธุเกิดค่ะ
อายุ สามสิบหก ปี เป็นแม่เลี้ยงของเนรนะคะ
บอกแบบนี้นะว่าเนรเนี่ยเป็นเด็กที่ร่าเริง
อารมณ์แจ่มใสเนรไม่ดื้อเป็นเด็กที่พูดน้อย

เวลาที่มาเยี่ยมเนรที่วัดเนี่ยเนรจะไม่เคยปริปากบอกเลยว่าถูกกระทำอะไรบ้าง
บอกแบบนี้นะว่าการสูญเสียครั้งนี้ไม่ทันแม้แต่จะได้กอดหรือลากันค่ะ
เป็นที่รักของ ได้ยินว่าเป็นที่รักของ ทุกคน ทุกคน ใช่เขาบอก

เนรเด็กตัวอ้วนๆมีแก้มเดินใส่ชุดผ้าเหลือง
เดินอะไรอย่างนี้คือทุกคนก็รักหมด
เพราะว่าสามเดือนแล้วที่แกบวช

เราไม่รู้เลยว่าลูกต้องการอะไรจากเรา
จะกอดก็ไม่ได้กอดหอมก็ไม่ได้หอมถูกป่ะมัน
มันพูดไม่ได้มันรู้สึกว่ามันตันไปหมด
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้เขาแบบไปสบายไม่ต้องห่วง

ตัวผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนสนิทกับทางพ่อของเนร
กับครอบครัวด้วยรู้จักกับตัวผู้ก่อเหตุเป็นอย่างดี
ลุงนัทเล่าว่าวันเกิดเหตุตัวนายอัตภพลเนี่ยไม่ได้ออกมาเรียกให้คนไปช่วยเหลือเนรเลยนะ
แต่ไปใช้วิธีส่งแชทไลน์ไปหาพระรูปอื่น
แต่ส่งไปบอกว่าอะไรรู้ไหมให้มาอุ้มเณรช่วง เวลาประมาณตีหนึ่งกว่า อา
แสดงว่าตอนนั้นเนรอาจจะยังไม่เสียชีวิตหรือเปล่า
อันนี้ลุงตั้ง ข้อสังเกต นะคะ แต่นายอรรถพลกลับไปนอนรออยู่จนเช้า อ้อ ๆ ๆ ค่ะ
คนขับรถนะคะรถรับส่งพระบินทบาทประจำวันมาปลุกเนร
ถึงรู้ว่าเนรเสียชีวิตแล้ว ตัวลุงเองลุงบอกลุงรับไม่ได้นะ ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจจริงๆไม่มีวันให้อภัยผู้ก่อเหตุ
ที่ทำร้ายหลานชายจนเสียชีวิตญาติทุกคนรับไม่ได้
โดยเฉพาะภาพภาพที่ไปปรากฏตามสื่อคือหลายคนบอกหดหู่ใจ
ก็เลยอยากจะวอนขอให้สื่อช่วยเอาภาพตอนที่เนรน่ารักน่ารักนะคะ
อารมณ์ดีแจ่มใสเนี่ยนะคะมีแต่ความสดชื่น
ตอนมีชีวิตอยู่ให้เอามาเปิดเผยเพื่อคลายความโศกเศร้าให้กับญาติจะดีกว่าค่ะ
ทางด้านชาวบ้านหน่อยเนอะชาวบ้านที่ตะมนเตาปูนค่ะ
นายถวิลเงื่อเขียวบอกแบบนี้ว่า ตัวเขาเองเขาเอ็นดูเนรมาก
รอใส่บาทตอนเช้าทุกวัน วันที่เณรเสียชีวิต รอค่ะ
เขารอทุกวันจริงๆวันนั้นเขาก็ออกมารอพี่ถวิลบอกออกมารอแล้วรอเล่า
เอกใจตอนนั้นแล้วแหละเอ๊ะทำไมวันนี้เนรถึงยังไม่มาปกติจะมาตรงเวลา
พอรู้ข่าวหดหูใจเสียใจเพราะเณรยังเล็กมากๆไม่น่าจากไปด้วยสาเหตุแบบนี้ค่ะ วันนั้น
วันนั้นเราก็ก็ตั้งใจอยู่ก็รอเราก็เอะใจวันนี้ทำไมเณรถึงไม่มาใช่ไหมมาแต่พระ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ทราบข่าวตอนนั้นพอเราใส่บาทเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สักพักหนึ่งก็ข่าวก็มาว่าเณรเสียแล้วก็หดหู่นะเพราะว่าเณรเขาก็
แบบไงอะเราเห็นแบบ หน้าตาเณรเขาก็สดชื่นนะนะก็หน้าตาเขาน่าเอ็นดูอะ
นี่คือชาวบ้านนะคะที่อยู่ในพื้นที่รอใส่บาทเนรทุกวันค่ะ
ชาวบ้านเองก็เสียใจไปตามตามกันสำหรับศพของสามเณรต้นน้ำ
เขาจะมีการทำพิธีชาปนกิจในวันที่สี่กรกฎาคมนี้นะคะ
แสดงความเสียใจต่อครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ